เป็นคู่กัดในจอที่แฟนละครทั้งรักแล้วก็เอ็นดูนะคะชิงชิงแล้วก็บิวนัทพล
แล้วคือละครเนี่ยนะคะในละครเขาแบบพ่อแง่แม่งอน ซุบซิบกัน
กัดกันไปกัดกันมาเดี๋ยวมันก็รักกันคุณ
ผู้ชมแล้วหลายคนเนี่ยก็เลยบอกว่าแอบคิดให้น้องชิงชิงเนี่ยปิ๊งรักหนุ่มบิวเขาจริงๆจังๆเลยละกันเพราะตอนที่รู้ตอนนี้แหมก็รู้ๆกันอยู่น้องชิงชิงเขาโสดโสดมาพักใหญ่แล้วด้วย
ถึงแม้ว่าในละครจะเห็นหวานฉ่ำกันคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยฝึกหัด

เวลาเข้าฉากเตะต่อยเนี่ยกระทืบจริง

แต่พอเข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กอะไรกันเนี่ยชิงบอกว่า
พี่หนูจะไม่ไหวไม่ใช่จะไม่ไหวเขินนะ
มันจักกะจีเหลือเกินเพราะอันนี้ก็เพื่อนสนิทเรา

หรือว่าหรือว่าเวลาแบบมีซีนกัดกันอะไรอย่างนี้เราก็เลยจะแบบเออทำได้ดี
แต่ถ้าเป็นซีนที่แบบโรแมนติกหรือว่าหวาน

เรื่องนี้เรื่องแรกที่ที่ได้ร้องเพลงประกอบละคร
แล้วก็เรื่องต่อไปก็เป็นนักร้องลูกทุ่ง เอ้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปคิดด่าบางทีถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยมันรู้ใจกันเยอะแล้วไงอาจจะเปลี่ยน status ก็ได้นะในวันหนึ่งเนาะ อาจจะปิ๊งกันได้ตอนถีบกันนั่นแหละคุณผู้ชมบอกเลย